เรื่องนี้ครับกรณีที่ผู้เป็นแม่ได้มาแจ้งความ
แล้วก็ร้องต่อสื่อบอกว่าลูกสาวหายไป
น่าจะถูกผู้ชายที่ลูกสาวคุยกันในแชทหนึ่ง

ทีนี้ครับก็ต้องมีการออกตามหาตัวของเด็กหญิงคนนี้
วัยแค่สิบสามปีที่บอกว่าน้อยใจแม่
แล้วก็หนีออกจากบ้านแล้วแม่ก็กลัวว่าจะถูกลวงนะครับ
ส่วนภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ตำรวจหาเบาะแส
แล้วก็ดูจากกล้องวงจรปิดต่างนะครับ
โดยตำรวจสพนครชัยศรีได้รับแจ้งเหตุจากผู้เป็นแม่ท่านหนึ่ง
ว่าลูกสาวถูกชายวัยกลางคนล่อลวงไปข่มขืน
ร้องขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสามเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องเกิดขึ้น
ช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ

เพราะว่าสั่งให้ลูกสาวไปล้างจานแต่ลูกสาวไม่ยอมทำเลย
เธอก็เลยดุด่าไปตามภาษาแม่ที่สอนลูก
ทีนี้ครับทำให้ลูกสาวลูกสาวงอน

ที่สนามเด็กเล่นในโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ครอบครัวพักอาศัยอยู่
เวลาสามทุ่มกว่านะลูกสาวก็ยังไม่ยอมเข้าบ้านเลยครับ
ผู้เป็นแม่ก็เลยไลน์เข้ามือถือของลูกสาว
บอกว่าถ้ายังไม่เข้าบ้านเดี๋ยวจะล็อกประตูไม่ให้เข้าแล้วนะ
ลูกสาวนี้ไม่ตอบคุณนะครับไม่ตอบอะไรแม่
จากนั้นแม่ก็เผลอหลับไปเพราะเหนื่อยจากการทำงานก่อสร้าง
พอสะดุ้งตื่นมาอีกทีกลางดึกนะครับก็ตกใจ
เพราะว่าลูกสาวไม่กลับบ้านจริง
ไม่ได้นอนอยู่ตรงที่ลูกสาวเคยนอน
ก็เป็นห่วงสิครับร้อนอกร้อนใจ

แล้วก็ให้สามีขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาลูกสาว
ไม่พบครับตามหากันทั้งคืนไม่พบครับ
กระทั่งพี่รอปภมาเปิดกล้องวงจรปิดดู

บอกว่ามีรถกระบะสีบรอนเงินมารับตัวลูกสาวออกไป
ทีนี้ผู้เป็นแม่ร้อนใจมากครับเพราะไม่รู้ลูกสาวไปกับใคร
แล้วก็ไม่เห็นนะว่าคนขับรถกระบะเป็นใคร

แล้วก็ตอนนี้แม่เป็นห่วงว่าลูกสาวจะเป็นตายร้ายดียังไง
และปรากฏว่าในช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ลูกสาวกลับมาที่บ้าน
และลูกสาวเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ
เธอบอกว่าเธอถูกล่อลวงไปข่มขืน

แม่ก็เลยพาลูกสาวเข้าแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
เราก็ดูไม่ทัน
หนูก็พยายามที่จะดูที่สุดอะ
พยายามที่จะแบบว่าให้เล่นแค่เฟสคุยกับเพื่อนใน
ก็พอแล้วอย่าไปโหลดพวกแอปพวกนี้มาเล่นเลยแบบว่า
เพราะว่าน้องชายก็เคยติดครั้งหนึ่ง
มันก็เหมือนเขาบอกว่าชีวิตเขาอยู่กับเพื่อนในกลุ่มอะไรอย่างนี้
เขามีความสุขเขาคุยอะไรในนี้ก็ได้

แต่พอมาเจอในชีวิตจริง ทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่มันก็ต้องอยากให้พ่อแม่แบบเบาเบาบ้างบอกตัวเองด้วย

ถ้าจะให้ลูกเล่นแอปพวกนี้ต้องอยู่กับเขาเยอะ
ต้องสอนเขาเยอะต้องให้ความสุขต้องเป็นเพื่อนเขาให้มากที่สุด
มีอะไรให้เขาคุยกับเรามากที่สุด
นี่แหละครับผู้เป็นแม่ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะแม้
ว่าตอนนี้จะเจอลูกสาวแล้วแต่หลังจากนี้ก็ต้องสอนแล้วครับ
ให้ลูกสาวได้คืออย่าไปติดแอปอะไรพวกนี้
และแม่เองก็ต้องยอมรับว่าแม่ก็จะต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ากรณีของแอปอะไรต่างนานาที่ผู้เป็นแม่เปิดเผยให้ฟัง

คือลูกสาวอายุสิบสามปีบอกว่าตอนนั้นงอนแม่แล้วก็มาเล่นโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเป็นการสื่อสารแบบพูดคุยกันแล้วก็เปิดเป็นห้องไว้คุยกับคนอื่น
ทีนี้ครับตัวของน้องวัยสิบสามก็เลยลองค้นหาคนที่อยู่ใกล้เคียง
ลักษณะแอปเป็นแบบนี้นะฮะก็พบว่าห้องนี้ มีคนที่อยู่ในห้องเนี่ย
๒คนเป็นผู้ชาย๑คนและเป็นผู้หญิง๑คน
น้องวัยสิบสามก็เลยเข้าไปคุยด้วยแชทกันไปเรื่อยๆคุยไปจนถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าหิวข้าวเพราะยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะครับ
คือเด็กวัยสิบสามก็แชทเข้าไปผู้ชายที่อยู่ในห้องเนี่ยก็ตอบกลับมาบอกว่า
หิวเหรอเดี๋ยวมารับ พาไปกินข้าวนะ แล้วก็ไม่นานก็มีการนัดกัน
ว่าให้มารับที่ไหนอย่างไรแล้วผู้ชายคนนั้นก็มารับจริง
พาเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีออกไปกินข้าว ออกไปเนี่ยแต่ไม่ได้ไปกินข้าว
กลับพาเด็กหญิงสิบสามเข้าโรงแรมม่านรูด
แล้วก็บังคับข่มขืนเธอถึงสองครั้ง แล้วก็ทิ้งเธอไว้ที่โรงแรมม่านรูดครับ
ฟังเสียงของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ไปเจอพี่คนนึงเขาห่างกับหนูแค่ประมาณโลกว่า
ก็เลยกดเข้าไปนั่งคุยด้วย
แล้วพี่เขาก็แบบว่า ไปกินข้าวไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เลยไปกับเขา ให้มารับก็บอก
แล้วจู่เขาก็กลับ อ่านะฮะ

แต่ว่าแชทคุยไปคุยมาเขาจะมารับก็เลยไปกับเขา
แล้วก็น้องเขาก็เปิดเผยแอปให้ดูที่เขาโหลดไว้
จริงแอปแต่ละแอปนะถ้าใช้ในทางที่เป็นประโยชน์

อยู่ในแอปต่างนี่แหละครับแล้วก็มีการล่อลวงกันนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกณัฐพงศ์มุกดาหารผู้กำกับการสพนครชัยศรี
เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานที่ผู้เสียหาย
นำมาแจ้งความไว้รวมทั้งไปเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าที่พัก
แล้วก็โรงแรมที่เกิดเหตุซึ่งตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ก็คงโอ้โหผิดกฎหมายหนักนะ ล่อลวงกระทำชำเราเด็ก อายุแค่สิบสามเท่านั้นเองนะครับ อืม ค่ะ อืม